ไปจ้าไปดูเขยไทยพี่แจ็คสันหวังทำอะไรก็น่ารักไปหมด
หันซ้ายก็หล่อหันขวาก็หล่อวันนี้บันเทิงไทยรัฐได้รวบรวมมาให้แล้วนะคะ
จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากสกู๊ปพิเศษเลยจ้า
สมศักดิ์ศรีเขยไทยสุดๆไปเลยค่ะเมื่อพี่แจ๊คหรือแจ็คสันหวัง
ซุปตาระดับโลก comeback มาที่เมืองไทยรอบเนี้ย พกพาความหล่อมาแบบไม่ปราณีหัวใจสาวๆเลยจ้ะพี่จ๋า
จะไปกี่อีเวนต์ก็แล้วแต่ลุคไม่ซ้ำทำเท่ทำถึงแบบสุด
ปรากฏตัวลุคแรกด้วยสไตล์หนุ่มสุดคูลแต่ก็แอบติดหรูด้วยโทนสีดำตั้งแต่หัวจรดเท้า
จากแจ็คเก็ตหนังสีดำเงาๆคลับกับผมสี two-tone แบบเนี้ยเออหือ
แค่งานแรกนะเนี่ยใช้คำว่าหล่อได้สิ้นเปลืองจริง
แต่ที่กรี๊ดบ้านแตกเห็นจะเป็นลุคหนุ่มแว่นในงานนี้ล่ะค่ะ
มองมุมไหนก็ดีอยากหยุดมองอยู่ตรงนี้นาน
ก็แม่ความน่ารักของพี่แจ๊คทรมานใจสาวไม่เกินจริง
หล่อนุ่มละมุนใจขนาดเนี้ยเอาดีถ้าตื่นนอนมาแล้ว
มีบาริสต้านุ่มสุดคิ้วแบบพี่แจ๊คมาเสิร์ฟกาแฟให้ทุกเช้า
หล่อสุดไปแล้วสองลุคเจอลุคนี้หน่อยเป็นไง
มันกล้าวใจจะละสายตาไม่ได้เลยเธอ ความขาวสว่างจ้าเราก็เปิดไฟ
เสื้อแขนกุดเอยเสื้อกล้ามเงี้ยอื้อหือ
เล่นกับใจเหลือเกินพ่อคนแสนดีอยากบอกอีกสักร้อยที
น่ารักกับสาวไทยขนาดนี้ ทีมหวังหนึ่งในใจไม่เปลี่ยนแปลง
ยังไม่หมดนะคะสาวๆ
สามลุคก่อนหน้านี้ที่ว่าอึ้งต้องถลึงตาโตให้กับซีนแหน่
แจ็คสันหวังเป็นพนักงานเซเว่นอุ้ยแทบไม่เชื่อสายตา
วาสนาไผ่นอได้ซื้อของกับพี่เขา นี่จะว่าเมาก็เมานะ
ท่าทางพี่แจ๊คแกคล่องแคล้วไม่เบานะคะ ยิงบาร์โค้ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ด
คิดเงินแบบเป๊ะเวอร์หยิบของใส่ถุงแบบปังสุด
มารยาทงามไว้จบปิดท้ายแบบนี้สินะที่เขาเรียกว่า
หนุ่มแคชเชียร์ที่จริงใจ
ปิดท้ายความหล่อของพี่แจ๊คกับลุคชุดบอลสุดเท่
เบอร์แปดห้าสองย้ำอีกครั้งนะคะแปดห้าสอง
มาไทยรอบนี้พี่แจ๊คเขาก็ไม่พลาด
ที่จะแวะมาเตะบอลกับกวนซุปตาไทยนะจ๊ะ
กีฬามันดีก็ใช่แต่พี่แจ็คสันหวังในชุดบอลดีเกินไป
ให้สิบสิบสิบไปเลย